มาดูเหตุการณ์ที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเข้ามาผ่านไลน์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยนะคะ
ก่อนหน้านี้มันมีหลายข่าวทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งเรื่องของการข่มขืนถึงชีวิตก็มีเนี่ยนะคะ
คือมาล่าสุดเกิดขึ้นที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่อีกแล้ว
เป็นนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะ
แล้วเขาถูกผู้ชายในพื้นที่อายุประมาณยี่สิบสี่ปี
ใช้ขวดเบียร์ตีเข้าไปที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้ตำรวจได้ตัวผู้ชายไทยคนนี้แล้วที่ก่อเหตุแล้วเขารับสารภาพ บอกว่าทำไปเพราะว่าหนุ่มอิสราเอลมาจีบแฟนเขา ไล่ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่ไปแถมเดินตามออกมานอกร้านตามมาและพูดคุย อ้อ
ลักษณะขอจีบแฟนทนไม่ได้จริงก็เลยก่อเหตุลงไป
ก็สาเหตุจากการหึงหวงนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ไม่ควรทำแบบนี้เนาะเพราะว่าภาพลักษณ์ที่มันออกไปเนี่ย

แต่พอมันออกไปแล้วมันยากที่จะลบล้างความรู้สึกของคนที่เขามาเที่ยวไงฮะ
ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดี

ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บอยู่ที่หน้าร้านอาหาร
ชื่อว่าร้านชาลีในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลอ่าวนาง

ตำรวจก็เดินทางไปสอบสวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตก่อนหน้านี้แล้ว
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายดานี่เซรุนิคอปสัญชาติอิสราเอลค่ะ
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกขวดเบียร์ตีที่ศีรษะ
บริเวณด้านซ้ายได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
จากการสอบปากคำชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือในเปรมอนันต์คงภูลอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงาช่วงเกิดเหตุ
ใกล้ถึงเช้าแล้วนะตีห้าครึ่งค่ะ
เปรมอนันต์เข้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
คนที่ได้รับบาดเจ็บก่อนจะเกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
จากนั้นนายเปรมอนันต์คว้าขวดเบียร์ตีเข้ามาที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
นายดานี่ล้มลงไปกองอยู่กับพื้นนะคะ
จากนั้นนายเปรมอนันต์หลบหนีไป
แต่ว่าพลเมืองดีก็คือช่วยกันนะคะ
ไปช่วยกันนำตัวชาวอิสราเอลไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วก็แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ต่อมาตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวในปริมอนันต์ได้
แล้วก็เอามาสอบปากคำที่สถานีตำรวจเบื้องต้นเขารับสารภาพ
บอกว่าเมื่อคืนพาแฟนสาวไปนั่งรับประทานอาหาร
ในร้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ต่อมานายดานี่เข้าไปดื่มเหล้าอยู่ในร้านเดียวกัน
แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับแฟนสาวในลักษณะเชิงชู้สาวเหมือนมาจีบอะค่ะ
เมื่อออกมาจากร้านก็ยังเดินตามมาจีบแฟนของเขาอีก
ก็เลยเกิดความไม่พอใจเกิดความหึงหวง
ก่อนจะทะเลาะวิวาดกันก่อนแล้วก็ชกต่อยกัน
จากนั้นคว้าขวดเบียร์ตีศีรษะนายดานี่จนล้มฟุบลงไปกองกับพื้นนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บพร้อมควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไปค่ะ